ไปร่วมงานใหญ่ที่จังหวัดพัทธรุง
ไปไตว่าพลื้อ ใช่นะคะ ไปพัทลุงว่าพลื้อ

แต่ว่าพี่ไทยเนี่ยได้รับบทบาทสำคัญในงานนี้ด้วยค่ะ

บทบาทสำคัญที่เราพูดถึงก็คือ
การรับบทเป็นพระพุทธเจ้าหลวงในงานตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงครั้งที่ สิบเก้า ค่ะ เพื่อเป็นการรำลึกถึงประวัติศาสตร์อันสำคัญของจัง ค่ะ
พัทลุงค่ะ ซึ่งครั้งหนึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ได้ทรงเสด็จทางชลมาศประพาสเมืองพัทลุง
ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ค่ะ
และไฮไลท์ของงานก็ต้องยกให้สิ่งนี้นะคะ
พี่ชายใจดีของบันเทิงไทยรัฐพี่ไทยเอกพันธ์ของเราค่ะ

ที่เสด็จทางชลมาศประพาสเมืองพัทธลุงค่ะ
นี่แต่งองค์ทรงเครื่องแบบยุคนั้นเลย

นะคะเรียกว่าจำลองเหตุการณ์ตามเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เลยค่ะ
โดยการแสดงมีการจัดระบบแสงสีเสียงที่ยิ่งใหญ่อลังการ
สมเป็นงานสำคัญของพี่น้องชาวพัทธลุงค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าตัวพี่ไทยเองนอกจากจะตื่นเต้นแล้วนะคะ
ต้องปราบปลื้มใจเป็นอย่างมากนะคะที่ได้รับมอบหมายให้ได้รับบทสำคัญบทนี้ค่ะ
ซึ่งงานจะจัดถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมค่ะ
หน่วยพิทักษ์ป่าอ่าวท่ายางตำบลเกาะหมากอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนั่นเองนะคะ
ก็ถือว่าเป็นงานสำคัญงานใหญ่งานหนึ่งของคนภาคใต้เลยเนาะ

จัดมาได้แบบว่า สวยงามมาก
เห็นภาพนึกว่าละครเลยนะเชอรี่นะ